เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องนี้หน่อยด้านหลังโจห้าว สะสางล้างแค้น ครับ
เกิดอะไรอะมีดมาไม้มาไปแก้แค้นกาด
โอ้ยน่วมเลยจริงค่ะดูคลิปนี้ค่ะ
อยากอยากอยากไหม
เละค่ะเละตุ้มเป๊ะอย่างที่คุณผู้ชมไม่เป๊ะเป๊ะคุณผู้ชม
เละตุ้มเป๊ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเพราะอะไรคะมันนัวกันหมดเลยอะ
มากันแบบเป็นสิบสิบคนแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่ง บริเวณตรงหน้าร้านร้านนี้คือร้านจานาทคลับค่ะ

ทำไมมายืนออกันอยู่หน้าผับมีดก็มีไม้ก็มา

กาดเนี่ยนะดูสิหนีเข้ามาในร้านอะ

กำลังจะมาแล้วกำลังจะมาถึงแล้ว

เจ็บอยู่สี่รายแล้วสภาพฮิ้วมาค่ะ
ฮิ้วมาแบบนี้หัวแตกสิคะ
สะบักสบอมหน้าตาปูดปากเจอ
ร่างกายเขียวเพราะว่าโดนไม้ตี

เจอคนเจ็บบางคนโดนมีดแทงก็นอนรอให้เจ้าหน้าที่ไปประถมพยาบาลไปช่วยเหลือ
ทีนี้ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เขาบอกว่าเมื่อกลางดึกตั้งแต่กลางดึกของวันลอยกระทง
มีกลุ่มชายวัยรุ่นสองคนพยายามจะเข้าร้าน
จะเข้าจากประตูด้านหลังไงปกติเวลาจะเข้าก็ต้องเข้าด้านหน้าแล้วก็ตรวจปกติถูกไหม
ทีนี้พอจะมาเข้าด้านหลังกาดไม่ให้เข้า
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่กาดจะต้องบอกว่าลูกค้าเข้ามาทางด้านหน้า
ตรวจอาวงตรวจอาวุธตรวจบัตรประชาชนแล้วก็เข้ามา
ทีนี้พอกาดให้ไปเข้าด้านหน้าเท่านั้นแหละก็ปะทะคารมกันค่ะแล้วก็ต่อยกัน
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิดเป็นกล้องวงจรปิดหลังหลังร้านที่จับภาพได้
ทะเลาะกันเสร็จแล้วปั๊บแยกแยกไอ้เราก็คิดว่าจะจบเปล่าค่ะ
เมื่อคืนกลับมาอีกมากันประมาณยี่สิบกว่าคนอออยู่หน้าร้าน
นี่เราขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะภาพขวาที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
อันนั้นน่ะคืนวันลอยกระทงที่พยายามจะเข้าหลังร้าน ส่วนภาพซ้ายเป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะอืม
เพราะว่าอะไรมาออกันเหมือนกับแค้นคืนนั้นไม่ให้เข้าใช่ไหม
คืนนี้กลับมาจะพยายามมาแก้แค้นจะเอาเรื่องกาดของร้านค่ะ
แล้วก็วัยรุ่นที่มีปัญหากับกาดเนี่ยคือเขาบอกว่าไงรู้ไหม
วัยรุ่นเจ็บหนักเลยสองคนเพราะว่าโดนกาดรุมกระทืบ
จนหัวแตกเนื้อตัวเนี่ยเขียวช้ำอันนี้คือวันลอยกระทงนะ
เพื่อนก็เลยแค้นไงเพื่อนก็เลยไม่พอใจไงยกพวกมาเอาคืนเมื่อคืนนี้
แล้วปรากฏว่ากาดของร้านไม่มีใครยอมรับไงว่าว่าทำวันนั้นจริง
แล้วก็เลยโตเถียงกันเปิดศึกกันเลยค่ะคุณผู้ชม
มีดไม้เข้ามาหมดเลยอะแล้วพยานหนึ่งในนั้นนะ
เขายืนยันเขาบอกว่าหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นมีการเอาอาวุธปืนลูกซองสั้นออกมาออกมายิงด้วย
แต่กระสุนมันมันมันไม่ทำงานนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาด้ามปืนมาทุบกาด
จนมีคนเจ็บด้วยฝากตำรวจนะคะฝากตำรวจจัดการเรื่องนี้
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ ครับ